คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าการเตรียมพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูนะครับที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ จะ ใช้วัดสามแห่งด้วยกันส่วนการเผานั้นนะครับจะมีเผาแบบสองแบบก็คือเผาแบบเชิงตะกอนนะครับแล้วก็เผาด้วยเตาไฟฟ้าครับ เริ่มที่วัดศรีอุทัยก่อนนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ช่วงเช้าชาวบ้านในตำบลอุทัยสวรรค์
บอกว่าที่นี่มีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
สิบเอ็ดศพจะเผาเพียงเก้าศพส่วนอีกสองศพ
ญาติขอนำกลับไปชาปนกิจในพื้นที่บ้านของเขา
โดยมีบริษัทเอกชนนะครับนำเตาเผาศพไฟฟ้าจากจังหวัดสมุทรสาคร
มาใช้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย นายชานรงค์ใช้บางยางกรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม
จากจังหวัดสมุทรสาครมาติดตั้งแล้วนะครับ โดยเตาควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้า
เผาไหม้ด้วยน้ำมันดีเซล แต่ละศพใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ใช้ไฟประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ขนาด สามสิบ แอมแปร์ ในอำเภอนากลางนะครับ
ประสานกับการไฟฟ้าเอาไว้แล้วนะครับแล้วท่านก็ในนามของชาวสมุทรสาคร
แล้วก็นครปฐมนะครับจะดูแลการเผาจนกว่าจะแล้วเสร็จทุกศพครับ
เราได้เตรียมถาดรองรับอัฐิศพต่อศพมาเป็นจำนวนที่เพียงพอครับ
กับศพที่ตั้ง บำเพ็ญกุศลอยู่ณที่นี้
ซึ่งผมเตรียมถาดรองรับอัฐิมาของใครของมันครับไม่มีการรวมครับ
ตัวเตาที่เรานำมานะครับสามารถ เผาศพได้ต่อเนื่อง
ซึ่งซึ่งผมมั่นใจว่าจะแล้วเสร็จในภายในพรุ่งนี้ การเอ่อ
ติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวจนช่วงบ่ายๆก็จะแล้วเสร็จสามารถทดสอบได้ครับ
ส่วนที่วัดราชสามัคคีนะครับ
เตรียมสถานที่จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพเช่นกันนะครับ
สำหรับที่นี่จะเผาบนเชิงตะกอน
โดยเผาด้วยกองฟืนตามธรรมเนียมโบราณนะครับ

มีชาวบ้านจิตอาสาทหารแล้วก็ช่าง

เบื้องต้นจะเทซีเมนผสมทรายนะครับ

ถึงจะเทคอนกรีตในตัวเชิงตะกอนเพื่อทำ อิฐทำแบบต่อไป
ขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการก่ออิฐบอดเป็นฐาน
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าจะสร้างทั้งวันทั้งคืนจนกว่าจะเสร็จนะครับ
ถ้าไม่เสร็จภายในคืนนี้ก็จะทำถึงเช้า
เพื่อให้ทันพิธีในวันพรุ่งนี้ครับ
แบบโบราณใช้เป็นฟืนเป็นถ่านหรืออะไรยังไง อ๋อ
ใช้เป็นถ่านและจะมีการทำเตาโดย
ก่อในแบบลักษณะคล้ายกับเชิงตะกอน
ทำเหมือนกับโบราณ
ใช้ถ่านเป็นเชื้อเพลิงในการเผา

อาการที่เราจะใช้วัสดุอย่างอื่น
ถ้าเป็นสมัยโบราณจริงก็บอกว่าเป็นใช้ฟืนใช้อะไร
มาสุมรวมกันทำเป็นกองขึ้น
แต่ทุกวันนี้ถ้าหาอย่างนั้นมันก็ลำบาก
ใช้ถ่านนี่ก็คือเรา จัดหามาเลยมันมันจะง่ายกว่า
ส่วนที่วัดเทพมงคลพิชัยนะครับ
ทหารก็มาวัดพื้นที่เพื่อเตรียมสร้างเตาเผาเชิงตะกอน
นายแสวงบัวใหญ่รักษากำนันตำบลด่านช้าง
เปิดเผยบอกว่า สร้างเชิงตะกอนเผาร่างผู้เสียชีวิตหกศพครับ
ทหารช่วยกันปรับหน้าดินด้วยหินคลุก
เพื่อสร้างเชิงตะกอนจำนวนสามเตา
เนื่องจากอีกสามศพญาติประสงค์จะรับร่างไปประกอบ
พิธีบำเพ็ญกุศลต่อที่บ้านนะครับอยู่ที่ตำบลกุดแห่

ซึ่งเป็นชาวบ้านจากจังหวัดนครราชศรีมา

นำอาหารมาแจกจ่ายให้กับจิตอาสาในงานนี้ด้วยครับ